กระจกวิเศษจงบอกข้าเถิด
เพราะข้านี่แหละงามเลิศในปัตตะพี
จะถามทำไมถามแล้วถ้ากระจกมันตอบว่าไม่สวย
เธอก็ไม่เชื่ออยู่ดีดาว
สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษรามาแล้วค่ะ
ต้อนรับเข้าสู่ดาวซาลอนค่ะ
ช่วงนี้สภาพอากาศอาจจะไม่เป็นใจให้เราสวยนะคะ
แดดร้อนหน้าเมือกหน้ามันผมมันกระเซอะกระเซิง
อย่าไปทำแบบนั้นค่ะเกิดเป็นผู้หญิงจะต้องสวยทุก
ฤดูกาลความร้อนฝนทำอะไรเราไม่ได้

เพราะช่วงนี้อากาศร้อนจริง
และช่วงนี้กรุงเทพมหานครเอาวันนี้นะ
วันนี้กรุงเทพมหานครมีปรากฏการณ์
ดวงอาทิตย์ตั้งฉากค่ะ
น่าจะเป็นช่วงประมาณเที่ยงกับอีกหกนาที
มองหาเงาตัวเองไม่เจอ
แล้ววันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งวันที่ร้อนจัดด้วยนะ
อุณหภูมิจะอยู่ที่ประมาณสามสิบหกองศาเซลเซียส

มันจะร้อนจนความร้อนที่เราสัมผัสได้
จะประมาณสี่สิบองศาเซลเซียสนู่นแหละ
เพราะหย่อมความร้อนยังคงปกคลุมอยู่ในประเทศไทยอยู่เลยค่ะ

และความร้อนแบบนี้นะมันเป็นร้อนระอุ
ฝนก็จะมีด้วยเล็กน้อยเนี่ย

ร้อนภาคภาคเหนือตอนล่าง

ร้อนหมดเลยยกเว้นภาคใต้
เพราะว่าเขาจะมีลมพัดผ่านไป
มาช่วงนี้ภาคใต้อาจจะไม่ร้อนเท่าภาคอื่นนะคะ

ฝนเนี่ยมันจะไปเจอกลุ่มฝนในแถวแถวภาคอีสาน

ตอนบนอีกนิดหน่อย
แถวนครราชศรีมาแล้วก็บุรีรำ

รวมถึงภาคตะวันออกด้วยเมื่อกี้เห็นแวบนะคะ
เพราะฉะนั้นวันนี้เอาจริงร้อนมากกว่าฝน
แต่มันก็มีบางพื้นที่ที่เกิดฝนได้
เกิดขึ้นช่วงเวลาไหนและตรงไหนบ้าง

แต่พอบ่ายสายมาค่ะ

และหลังจากนั้นตอนบ่ายกระจายไปค่ะ

แล้วก็มีภาคใต้ตอนบนบางส่วนด้วย
แต่จะเป็นฝนที่ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่

เล่นงานเราจริงช่วงสุดสัปดาห์

จะล้างรถจะตากพืชผลทางการเกษตร

ช่วงนี้คลื่นก็ไม่ค่อยน่าเป็นห่วงนะคะ

ทั้งอ่าวไทยและทะเลอันดามัน

ใครยังคงเที่ยวอยู่แถวนั้นเที่ยวต่อไปได้เลย
แต่ที่เราเป็นห่วงก็คือเรื่องของ

นอกจากนี้ค่ะฝนที่มันเกิดขึ้นบางพื้นที่มันมีความแปรปรวนสูงนะ